ท่านผู้ชมครับวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ ก็จะได้ทราบการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีแล้วหรือยัง
ค่ะ ตามที่พรรคฝ่ายค้านเขายื่นเรื่องขอให้วินิจฉัยนะครับ อืม
สารรัฐธรรมนูลหลังจากที่รับคำร้องไว้วินิจฉัยเนี่ย สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก
ถ้านับจนถึงวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้จะฟังคำวินิจฉัยเนี่ยสามสิบแปดวันแล้วนะ

นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่สารรัฐธรรมนูลนะฮะ

คือวันนี้เนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยประธานศาลรัฐธรรมนูญได้ลงนามประกาศพื้นที่ปลอดภัย ของพื้นที่อาคารศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา จนถึงวันที่สามตุลาคมคือวันจันทร์หน้า

ตอนหกโมงเช้า ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ หลังจากหน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งว่าจะมีสถานการณ์ที่มีสิ่งบอกเหตุหรือข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่า อาจจะมีเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยและความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้น จึงประกาศให้พื้นที่ศูนย์ราชการอาคาร เอ ตามแนวเขตเป็นพื้นที่ชั้นนอกในการรักษาความปลอด

เลยนะครับ รายการเปิดปากกับภาคภูมิปกติมาสามโมงครึ่งพรุ่งนี้มาตั้งแต่บ่ายสามเลย จะได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาด้านหน้าอาคารศาลรัฐธรรมนูญนะฮะที่ศูนย์ราชการอาคาร เอ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอาแผงรั้วเหล็กมาตั้งเป็นแนวไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ ขณะที่พื้นที่ด้านในนะครับมีการเตรียมจอโค่ะ ทร
เพื่อให้สื่อมวลชนได้มาติดตามทำข่าว แล้วก็ฟังการอ่านคำวินิจฉัย ทางตำรวจนครบาลก็จัดกำลังสองกองร้อยมาดูแลพื้นที่เพราะตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่ควบคุมแล้วถึงเช้าวันจันทร์หน้า
นี่นะฮะ วันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาก่อนนะครับตุลาการเก้าท่านและลงมติคำร้องปมนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์ เสียงข้างมากมีมติมีผลออกมาอย่างไร
คณะตุลาการเนี่ยจะทำเป็นคำวินิจฉัยกลาง และจะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา

ผู้ร้องคือหกพักร่วมฝ่ายค้าน ได้แจ้งมาแล้ว
ว่าจะไม่มารับฟังนะฮะ แต่พรรคฝ่ายค้านเขานัดประชุมร่วมกัน
เวลา สิบสามนาฬิกาที่รัฐสภา แล้วจะรอฟังผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐ
ธรรมนูลที่รัฐสภา จากการถ่ายทอดสดต่างๆนี่นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกา
จะฟังกันอยู่ที่รัฐสภา ส่วนฝั่งผู้ถูกร้องคือพลเอกประยุทธ์
จันโอชา นายกรัฐมนตรี ก็แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะไม่
เดินทางไปฟังที่สารรัฐธรรมนูลเช่นกันแต่จะส่งตัวแทน
ไปฟังนะฮะเป็นที่ปรึกษานายกที่เป็นทีมกฎหมายคือพลตรี
วีระโรธวีระโรจนวาสนะฮะ ขณะเดียวกันช่วงเย็น
ที่ผ่านมานะครับ นี่อันนี้ท่านที่จะไปฟังแทนท่านนายก
ส่วนนี้ฮะคือภาพล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณอนุ
ทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับพลเอกประยุทธ์และข้าราชการระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข
โดยระบุว่าพาท่านประหลัดกระทรวงไปกราบลาท่านนายกเนื่องในโอกาสครบเกษียณอายุ
ซึ่งก็มีคนสังเกตว่าดูสีหน้าแววตาของบิ๊กตู่แล้ว ดูยิ้มสดใส อ่า อืม อืม
ดูผ่อนคลาย แต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับผลพรุ่งนี้เพราะว่าไม่มีใครทราบว่าจะออกมาอย่างไร ค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ คือพรุ่งนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็นัดกันไว้สองจุดด้วยนะ
ค่ะ สิบสี่นาฬิกาเนี่ยกลุ่มราษฎรนัดชุมนุมกันที่สกายวอล์กปทุมวัน อืม
เพื่อรอฟังผลคำวินิจฉัย สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนของคุณจตุพร ค่ะ
กับทนายนกเขา ก็นัดชุมนุมกันที่ราชประสงค์นะฮะ อืม ค่ะ